อธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขออกมา
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับโรคจิตเพศ
ในประเทศไทยมีคนป่วยด้วยโรคจิตเพศกว่า สี่แสนคน
แต่มีคนที่รู้ตัวและ เข้ารับการรักษาประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเอง ค่ะ อื

จริงแล้วเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ารักษาให้หายขาดได้นะคะ
แต่ว่าต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมสุขภาพจิตเปิดเผยว่า
ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติในสังคมได้ค่ะ
แต่ว่าต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องรู้ตัวให้เร็ว
เข้ารับการรักษาให้เร็วนะคะ
ด้านกรรมการสมาคมสายใยครอบครัวและอดีต
ผู้อยู่กับปัญหาโรคจิตเพศคุณเครือวันเที่ยงธรรม
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าครอบครัวต้องพาผู้ป่วย

ยาที่ใช้ในการรักษามีประสิทธิภาพ
อาการของโรคก็จะค่อยเบาบางลง

ก็วิงวอนสังคมด้วยว่าอย่าไปตีตราผู้ป่วย
ว่าคนป่วยเป็นโรคจิตเพศเป็นคนไม่ดีเป็นคนน่ากลัว
ทำให้คนที่เป็นโรคนี้คือเสียใจ
ไม่อยากจะเป็นไม่อยากจะไปตรวจไม่กล้าจะไปรักษา
ทำให้ โอกาสในการหายก็ลดน้อยลงไปอีกนะคะ ค่ะ อืม
แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากรรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต
ยืนยันว่าปัจจุบันไม่ถึงร้อยละห้าของผู้ป่วยโรคจิตเพศ
เกาะคดีความรุนแรงดังนั้นโรคนี้ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวค่ะ
ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคดีความรุนแรงทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากเวลาผู้ป่วยก่อเหตุเนี่ยมักมีโอกาสที่จะได้รับความสนใจ
ค่อนข้างมากจากในสังคม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัยเลย

แต่ว่าเรามักจะพูดไปล่วงหน้าก่อนเลยว่า

ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอยากให้ทุกท่านนะคะ

ก่อความรุนแรงมีไม่มาก
เราพบว่าถ้าหากว่าญาติเนี่ย
หาความรู้นะคะในเรื่องในเรื่องโรคจิตเพศเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ก็คือในการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมาก
ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตทั่วโลก
มีผู้ป่วยโรคนี้ถึง ยี่สิบหก ล้านคน
เกือบร้อยละเก้าสิบของผู้ป่วยที่อยู่ในประเทศ
กำลังพัฒนาไม่สามารถเข้าถึงการบำบัดรักษา

หรือผู้ใหญ่อายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ

จิตเพศเป็นโรคทางจิตที่พบมากที่สุด
จากรายงานของกรมสุขภาพจิตคาดว่า

ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านอารมณ์
พฤติกรรมและความคิดผิดปกติ

มีเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
ที่เข้าถึงบริการได้รับการวินิจฉัยได้รับการรักษา

ที่เข้ารับการรักษาจากโรคจิตเพศ

กรมสุขภาพจิตกำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์
ชีวิตที่มีความหวังและความหมาย
เพื่อรณรงค์ให้สังคมและประชาชน
เห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับโรคจิตเพศนะคะ
ต้องรู้ตัวให้เร็วเข้ารับการรักษาให้เร็ว
และรักษาอย่างต่อเนื่องโรคนี้หายได้นะคะ
ใช่รวมถึงนอกจากผู้ป่วยจะต้องรู้ตัวแล้ว

อย่าไปตีตราเขาว่าเขาน่ากลัวเขาผิดปกติ